เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความสำคัญทางภาคเหนือของประเทศไทยครับ
รวมทั้งมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน
พิษณุโลกเมืองนี้ครับในอดีตนั้นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เพื่อไปเยี่ยมเยี่ยมประสบกรณิกรของพระองค์
ติดตามโครงการความคืบหน้าต่างๆถึง สิบสาม ครั้งด้วยกัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ถ้วยชามเครื่องต้นและจานเครื่องต้น ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบกรณิกรจังหวัดพิศนุโลก
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ชาวพิศนุโลก บริเวณชั้นสามของศาลากลางจังหวัดหลังเก่า
ซึ่งห้องนี้ยังเป็นที่ประทับแรมเมื่อครั้ง

เป็นปฐมพระบาทเหนือแผ่นดินเมืองพิศนุโลก
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง อีกด้วย
นอกจากนี้ยังมีพระสุคน อ่างชำระพระหัตถ์
ที่สงพระพักตร์ ถาดสงพระพักตร์
และของใช้ส่วนพระองค์อีกหลายชิ้น
รวมถึงพระบรมชายาลักษณ์
ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างของจังหวัดพิศนุโลก
ที่ติดอยู่ตามมุมห้อง เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา
พระราชจริยวัตรที่งดงามของพระองค์ท่าน
ทั้งหมดได้มาจากการสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์
จากคำบอกเล่ารวมถึงสอบถามผู้รู้
โดยวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้รวบรวมและจัดทำขึ้น
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เพื่อให้ชาวพิศนุโลกได้ภาคภูมิใจว่า
เมืองสองแควร์แห่งนี้เคยเป็นที่ประทับแรม
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินภูมิพลอดุลยเดช
พระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย แล้วท่านก็มา
แรมที่นี่นะคะห้องนี้เป็นห้องที่ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระราชินีนาถนั้นเนี่ยประทับแรมณห้องนี้ถึงสองคืนนะคะก่อนที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนิน
ไปเยี่ยมเยือนประชาชนอย่างที่ต่างๆในทั้งในจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงในมณฑลภาคเหนือค่ะ
ก็เป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกอันหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพระองค์ท่านเราก็เลยน้อมระลึกถึงพระองค์ท่านโดย
จัดแสดงเรื่องราวของพระองค์ท่านณห้องนี้ค่ะเป็นสำคัญ จังหวัดพิษณุโลกถือเป็นหัวเมืองสำคัญของภาคเหนือ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏถึง สิบสาม ครั้ง
ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ครั้งที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
ครั้งที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด
ครั้งที่ สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ ห้า เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า
ครั้งที่ หก เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ครั้งที่ เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ เก้า เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ สิบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน
ครั้งที่ สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพัน
และครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
เสด็จพระราชดำเนินเหนือแผ่นดินเมืองสองแควทั้ง สิบสาม ครั้ง
ได้สร้างความปลาบปลื้มใจให้ประสบกนิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จในครั้งนั้นเป็นอย่างมาก
หลักฐานพระบรมชายาลักษณ์ที่ติดไว้ในห้องนี้ด้วย
เรา มีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีที่พระองค์ท่านได้มาเสด็จถึง สิบสาม ครั้งที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ซึ่งแต่ละครั้งท่านก็ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่ตัวเมือง
ท่านก็ไปอยู่อำเภอต่างๆไปเยี่ยมเยือนประชาชน
ในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย
ปลื้มปิติเป็นดีแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ลืม
แล้วก็อยู่ในใจของชาวจังหวัดพิษณุโลกอยู่ตลอด
นะคะและระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอ
ตลอดระยะเวลาครองราชเจ็ดทศวรรษ
ได้ส่งอุทิศความสุขส่วนพระองค์
ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประสบกรณิกร

ไปในทุกพื้นที่ในถิ่นธุรกันดาล
อย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยพระวรกาย

พร้อมทั้งพระราชทานแนวคิดและแนวทางไว้มากมาย
ด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงมุ่งหวัง
ให้ราษฎรในรัชกาลของพระองค์มีความผาสุกทั่วกัน
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน